กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
กับผมในบนศักดิ์บัวหลงงาม ญัตติไม่ไว้วางใจ
รัฐบาลรัฐมนตรีรายบุคคล ดังที่ ปรากฏอยู่แล้วนั้น
ผมได้รับมอบหมายจากภักดิ์ ให้อภิปรายไม่ไว้วางใจ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาคือ ท่านณัฐพลทีพสุวรรณ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา ท่านประธานครับ
ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ไม่เคารพหลักการสิทธิมนุษยชน
ละเว้นและบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ ไร้ประสิทธิภาพ ไร้ภูมิปัญญา
ไร้ความสามารถ ไร้ คุณธรรมจริยธรรม ไร้จิตสำนึก ไร้ความรับผิดชอบ
ขาดวุฒิภาวะและความเป็นผู้นำที่ดี
ใช้อำนาจแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการประจำ
ในลักษณะกดขี่ข่มเหงข้าราชการ ในกระทรวงศึกษาธิการ
เพื่อให้มีบุคคลหลายลายซึ่งเป็นพวกพ้องตัวเอง
เข้าสู่ตำแหน่งและแสวงหาผลประโยชน์โดย ทุจริต
มี พฤติกรรมชอกฉนปล่อยปะละเลย
ให้มีการทุจริต จงใจปกปิดข้อมูล
เพื่อปกปิดการทุจริตผิดรัฐมนูลกฎหมาย

ไม่ยึดหลักนิติธรรม เลือกปฏิบัติไม่ยึดถือหลักธรรมาธิบาล
และไม่ปฏิบัติตามหลักการบริหารประเทศ

กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ผมต้องกราบเรียนว่าคุณสมบัติ การเป็นรัฐมนตรีนั้นเนี่ย
ผมต้องกราบเรียนว่า ต้องมีความคิดเป็นสากล

การสร้างคนพัฒนาคนให้เป็นทรัพยากรมนุษย์

ซึ่งมีคำกล่าวไว้ว่าถ้าจะทำลายประเทศใด
ให้ทำลายระบบการศึกษาครับท่านประธานที่เคารพครับ
จริงแล้วนั้นเนี่ยท่านประธานครับ
ผมต้องกราบเรียนด้วยความเคารพจริงว่า
ท่านรัฐมนตรีปัจจุบันนี้เนี่ย
สร้างความ สับสนกันในวงการศึกษา

การศึกษาของชาตินั้นเนี่ยเป็น หรือกระทรวงศึกษาของชาติ
เป็นกระทรวงที่มีความสำคัญต่อประเทศ
เป็นรากฐาน คลังสมอง ของประเทศ
ถ้าหากว่าผู้บริหารประเทศ มีคุณสมบัติแบบนี้
ผมเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้านั้นเนี่ย
ผมเชื่อเลยว่าประเทศชาติจะไปไม่รอด
จะผลิตบุคคลที่มีคุณภาพเหมือนท่านรัฐมนตรีครับ

ผมต้องกราบเรียนท่านที่สส ยุทธพงศ์
ได้กล่าวสรุปไปตรงนั้นแล้วนั้นเนี่ย
ต้องกลับเรียนว่าผมถามท่านเลย สั้น
ถามว่าวันนี้เนี่ยที่ท่านจัดบุคคลของท่านมา
ซึ่งคุณสมบัติเมื่อฟังดูแล้วเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อถือ
ท่านทราบไหมครับว่า วันนี้ครูทั้งประเทศ
จะกู้เงินนะครับในโคต้าไม่เกินสามล้านบาท
ท่านทราบไหมครับว่าคนจะกู้เงินได้นั้น
เนี่ยท่านประธานครับ ท่านต้องไปทำประกันชีวิตกับบริษัทหนึ่ง

ท่านทราบไหมว่า เปอร์เซ็นต์หรือ ค่าตอบแทนนั้นเนี่ย
เท่าไหร่ครับ ค่าเบี้ย
กรมธรรม์นั้นเนี่ยหนึ่งส่วนใหญ่
บางบริษัทก็ สามสิบห้า ยี่สิบ แต่ในเคสนี้นั้นเนี่ยคิด ยี่สิบ
ถามว่าวันนี้เงินยี่สิบเซนนั้นเข้าองค์กรหรือเปล่า

ใครช่วยตอบหน่อยนั่นประเด็นที่ถามสั้น
แต่เดี๋ยวค่อยตอบตอบทีเดียวนะครับมีอีกหลายข้อ
ดังนั้นต้องตรวจสอบครับ บอกครูทั้งประเทศให้ทราบทั่วกันว่า
เงินที่ท่านกู้นั้นเนี่ยจริงมีค่าตอบแทนคือเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าท่านเสียเท่าไหร่
และใครคนอยู่ในกระเป๋าใครเอาเข้าองค์กรหรือเปล่า
หรือเข้ากระเป๋าใคร ท่านตอบเองได้ท่านเป็นรัฐมนตรี
นั่นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ
เมื่อกี้ท่านสสสงวนได้ พูดเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน
ซึ่งสังกัดกสกสค จำนวนสี่สิบเจ็ดไร่นั้น
เมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีพันละนาว่าว่ามันขาดทุนอย่างนั้น
ก็แสดงว่าผู้บริหารไม่มีคุณภาพไม่มีความสามารถทำให้ขาดทุน
จะขัดด้วยเหตุผลใดรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบครับท่านประธานครับ
ผมกลับเรียนง่ายๆว่าวันนี้ได้มีการเตรียมการครับ
ที่ดินราคาที่ดินนั้นตารางวาละเราประเมิน หกหมื่นห้าพัน บาท
ไร่ละรวมแล้ว ยี่สิบหก ล้านบาทจำนวน สี่สิบเจ็ด ไร่รวมเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
ท่านประธานครับ ราคาซื้อขายในปัจจุบันตารางวาละ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
สรุปแล้วว่าไล่ละหนึ่งร้อยสาม
สิบ ล้าน จำนวน สี่สิบเจ็ด ไร่ รวมเป็นเงินจะได้ประมาณ หกพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท
หักกลบลบหนี้แล้วก็จะเหลือประมาณ สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท
ถามว่าถ้าตั้งราคาแบบนี้ เงิน สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทเข้ากระเป๋าใคร
และประกาศว่าต้องขายภายในเจ็ดวัน
ไม่มีใครหรอกครับที่เอาเงินเตรียมมาทัน

เงินจำนวนมากมีแต่พักพวกที่รู้ล่วงหน้า
และได้จัดเตรียมเงินไว้ก่อน
แต่ก็จะซื้อในราคาที่ถูกกว่าปกติ
เป็นการเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้อง
เป็นเหตุให้สกสคเสียหายอย่างย่อยยับ
ท่านประธานที่เคารพครับ นี่ยกตัวอย่าง
และอีกประเด็นหนึ่ง ท่านมีงบประมาณประมาณ สอง ล้านสองร้อยล้านบาท แน่นอนครับ
ท่านลำตีได้มอบให้สำนักงานการชีวศึกษา

งบประมาณนี้เป็นงบประมาณประชาสัมพันธ์ครับท่านประธานครับ

เพื่อให้อาชีวะกระจายไปสามครั้ง
ครั้งละห้าสิบ เพื่อเปิดช่อง
ที่ไม่ต้องมีการประกวดราคา
จัดซื้อได้เลยตามเงื่อนไขของ
นะครับ ท่านนายก มาด้วยใช่ไหมครับ
ถ้ามานั่งฟังด้วยครับลูกน้องท่านนี้ครับ
ผมมงคลศักดิ์บัวรุ่งงามลพบุรีครับ

ท่านจะให้ผู้บริหารกระทรวงศึกษาแห่งชาติ

ต้องกระจายไป อีก ทบวงมหาวิทยาลัยหนึ่ง
แสดงว่าการบริหารศึกษาเนี่ยมันต้องมี
กระทรวงสายแห่งชาติอันนี้แตกไปหมด
เพราะเขาไม่เชื่อมือรัฐมนตรี
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมกราบเรียนว่า

ทำไมมีบริษัทเดียว
คือทีวีเกี่ยวกับ

การจัดเรียนจัดสอนเลยเป็นการแสดงละครเกือบทั้งนั้นเลย
ไปดูช่องแล้วคือช่องยี่สิบเจ็ดหรือวงเล็บช่องแปด
ไปดูได้ครับ ทำไมต้องแตกเป็นห้าสิบห้าสิบล้าน
เพราะจัดซื้อจัดจ้างง่าย
ดังนั้น ท่านรัฐมนตรีและตอนนี้ครับ
เซ็นสัญญาไปแล้วห้าสิบล้าน ท่านฝากไปดูด้วยที่กรมอาชีวะ
ดังนั้น เขาลือว่า ผู้บริหารกระทรวงเป็นคนสั่ง
ท่านไปถามเอง ว่าจดหมายน้อยนั่นอยู่กับในมือใคร
และให้ปฏิบัติ ดังนั้นผมจึงไม่ไว้วางใจ
รัฐมนตรีนะครับที่จะบริหารประเทศต่อไป
ท่านประธานที่เคารพครับ ส่วนรายละเอียดนั้นเนี่ย
เป็นช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับบันเทิงทั้งนั้นเลยครับท่านประธาน
เกี่ยวกับภาพยนตร์เกี่ยวกับดาราไม่เกี่ยวกับการศึกษาเลยครับท่านประธาน
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมจึงอยากเห็นว่า
การทำงานของเลขาอาชีวะนั้นเนี่ย ก็เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าใครเป็นคนสั่งการ
ท่านประธานครับ ผมอยากจะเห็นว่าคุณสมบัติของท่านเลขานั้นเป็นยังไง
ผมคงไม่ต้องกล่าวนะทีนี้เป็นที่ประจักษ์ชัด
เพราะท่านสมาชิกได้อภิปรายไปเป็นส่วนหนึ่งแล้ว ผมจะย่อเวลา
นะครับเพื่อประหยัดเวลาของสภาแห่งนี้
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากจะกราบเรียนว่า
วันนี้เนี่ย ไม่ทราบว่าใครผู้บริหารได้โอนเงินไปที่วิทยาลัยแห่งหนึ่ง
บุรีรัมย์ให้ไปซื้อรถยนต์นะครับ โตโยต้าราคาประมาณสามล้านกว่าบาท
แต่ขณะเดียวกันท่านเลขามีรถประจำตำแหน่งแล้ว
แต่รถไปจอดอยู่หน้าอาชีวะผิดครับ ท่านรัฐมนตรีที่เคารพ
ผมเคารพท่านรัฐมนตรีแต่สมองเนี่ยผมไม่เคารพเลย
เพราะท่านบริหารแบบนี้บ้านเมืองหายนะ
การศึกษาล้มเหลวโดยสิ้นเชิง เพราะท่านใช้แต่ อำนาจบาตรใหญ่
ละเอียดก็คงจะไม่ต้องได้ชี้แจงมากนัก
ท่านประธานที่เคารพครับ จริงๆแล้วนั้นเนี่ย
มีหลายประเด็นที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่า
วันนี้ ท่านรัฐมนตรี บริหารกระทรวง ศึกษาไม่ได้

ท่านกำกับดูแลอาชีวะ อาชีวะมีทั้งหมดสองร้อยสี่ร้อยยี่สิบเก้า
เป็นวิทยาลัยเกษตรเสีย สี่สิบเจ็ด วิทยาลัย
ท่านไม่มอบหมายไปมอบหมายลำตีช่วย
เพื่อไปดูวิรัยเกษตรในขณะที่ท่านรับผิดชอบอยู่วัด
ท่านทราบไหมครับ ไม่ทราบรัฐมนตรีรู้เปล่าว่า
วันนี้ อาชีวะมีพรบของตัวเอง นะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น ยี่สิบสาม สถาบัน
ในขณะเดียวกันรัฐมนตรีที่ท่านมอบไปล้วงลึกไปถึงวิทยาลัยต่างๆ
มันไม่ใช่ คุณเป็นองค์กรเป็นนิติบุคคล
ท่านรัฐมนตรีจะต้องกำกับดูแลสั่งผ่านหน่วยงาน
วันนี้ข้ามหัวหมด ต้องกลับเรียนท่านประธานครับ
ซึ่งวันนี้อยากให้ท่านประธานได้เห็นว่า
ท่านลำตีเนี่ย ไม่มีวุฒิภาวะ
ที่จะบริหารกระทรวงศึกษาต่อไป ผมก็ด้วยความเคารพนะครับ
ซึ่งท่านทำหน้าที่มา จะเห็นได้ว่า อาชีวะนั้น
สร้างมาเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
เป็นกรรมการการชีวะใช้เวลาแปดปีครับท่านประธาน
กว่าจะมี สถาบัน ซึ่งตอนนี้แบ่งออกเป็นยี่สิบสามสถาบัน
เป็นวิทยาลัยชีวะสิบเก้าเป็นวิทยาลัยเกษตรสี่ภาค
ดังที่หลายท่านได้ทราบดีแล้วนั้นเพื่อประหยัดเวลา
ท่านทราบไหมครับว่า พระราชบัญญัติอาชีวะนั้นระบุไว้ชัดเจนว่า
เมื่อเปิด ประกาศเป็นสถาบันเมื่อไหร่
เจนว่าต้องภายร้อยแปดสิบวันต้องมอบอำนาจให้สถาบัน
วันนี้เจ็ดปีแล้วครับท่านประธานยังไม่มอบเลย
การบริหารงานล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
การศึกษาที่บอกว่าท่านนายกได้พูดอยู่เสมอว่าอาชีวะสร้างชาติ
ผมก็กลับเรียนว่าชาติไหน ถ้าหากว่ามีรัฐมนตรีคนนี้เป็น กำกับดูแล
ผมว่าชาติหน้าก็ไม่ผ่าน ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมจะกลับเรียน โดยย่อๆว่า วันนี้เนี่ย ท่านรัฐมนตรีต้องตอบนะครับ
และตอบอย่างไรครับ วันนี้การบริหาร การโยกย้าย เจ้าหน้าที่ของสถาบัน
ไม่เคยบอกเลยกับสถาบันซึ่งก็มีกรรมการอยู่แล้ว
อยากจะย้ายใครใครประจบสพผู้มีอำนาจ รัฐมนตรีก็สั่งการให้
ในขณะเดียวกันนั้นท่านต้องทราบด้วยว่า อาชีวะ ในมาตรา ยี่สิบ
เขาบอกว่าการอนุมัติปริญญาตรี
ปวส ปวช นั้นต้องผ่านคณะกรรมการอาชีวะ
ในขณะเดียวกันเมื่อเปิดแต่ละแผนกนั้นเนี่ย ท่านประธานครับ ต้องมี คุณสมบัติคือ คุณครูอาจารย์
ต้องมีไม่น้อยกว่าห้าคนถึงจะเปิดได้
ไม่ว่าครูปลดเกษียณ หรือคนย้ายไปซึ่งจบทำให้แผนกนั้นในวิทยาลัยนั้น
ต้องปิดทันทีเพราะองค์ประกอบไม่ครบ
ท่านลำตีทราบไหม ผมว่าท่านไม่ทราบ
ใครมาพบท่าน หรือมาพบผู้ใหญ่สั่งการไป ท่านก็สั่งไป
นั่นแหละเขาเรียกการบริหารล้มเหลว
ท่านประธานครับ ผมอยากจะกราบเรียนด้วยความเคารพ
ย่อๆเวลาว่าวันนี้เนี่ยวุฒิภาวะของรัฐมนตรีนั้นเนี่ย
ไม่สามารถจะบริหารต่อไปได้ ผมไม่ไว้วางใจ
ผมกลับเรียนอีกประเด็นหนึ่งว่าอาชีวะนั้นเนี่ย
ท่านไม่ทราบเลยว่ากฎกระทรวงเขาว่าอย่างไร
เขาบอกว่าให้กระจายอำนาจ โดยเฉพาะยิ่งยิ่งอาชีวะ
ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย บอร์ดอาชีวะหรือกรรมการอาชีวะ
สมัยละสี่ปี นะครับ

ถือว่าหมดวาระ
หมดเวลาแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
ในมาตรายี่สิบสาม วงเล็บสี่
ก็เขียนไว้ชัดเจนว่า องค์กรที่มาจาก ผู้บริหาร
อาชีวะคือผู้อำนวยการสองคน
ครูธรรมดาสองคน
ตีความไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับว่า
และก็เอาเลขามาเป็นเลขานะ
มาจากเส้นสายข้ามกระโดด
ดังที่เพื่อนสมาชิกได้พูดไปแล้วนั้น
ด้วยความเคารพว่า กระบวนการนั้นเนี่ย เนื่องจากว่า อาชีวะ นะครับ
ซึ่งต้องมีการเลือกตั้ง ถามตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับ
เราก็ บอร์ดอาชีวะหรือกรรมการอาชีวะ
ก็ปฏิบัติหน้าที่มาตลอด ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ย
เมื่อวันที่สองมิถุนาจริงแล้ว
มีการประกาศรับอันนี้รัฐมนตรีจะตอบเลย
เดี๋ยวจะบอกว่าท่านตอบยังไงผมรู้ใจว่าท่านจะตอบยังไง
อันนี้ท่านเตรียมโจทย์ท่านเตรียมคำตอบมาแล้ว
อันนี้ต้องกลับเรียน ท่านประธานว่า เมื่อ
สามสิบ เมษายน สองพันหกสิบสอง เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการสรรหา
การเลือกประธานคณะกรรมการ ในอาชีว ศึกษากำหนดให้องค์กร เอกชน
องค์กรปกครองท้องถิ่น องค์กรวิชาชีพ และสถานการศึกษา
ดังนั้นเนี่ยซึ่งเขียนรายละเอียดอยู่แล้วนั้น
ผมก็ไม่ต้องอนุญาตไม่ต้องกล่าวเรียนให้ทราบ

เขาจะมีองค์กรซึ่งประกอบไปด้วย
หนึ่ง สภาหอการค้า สภาอุตสาหกรรม
และคณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรแห่งประเทศไทย
และให้ส่งตัวแทนมา องค์กรละสองคน
และให้รัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนพิจารณา

ซึ่งรายการนั้นที่ผมต้องกลับเรียน

รายชื่อมีอยู่หมดแล้ว
ถ้าเจ้าที่โสดจะถ่ายให้ดู
ทั้งหมดมีตัวแทนองค์กร
สามองค์กรที่เสนอมาคือ
สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
สภาอุตสาหกรรม แห่งประเทศไทย
และคณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรแห่งประเทศไทยตาม กฎ กระทรวง
ในการเลือกตั้ง คณะกรรมการการอาชีวศึกษาลงเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน
ซึ่งมีการประกาศไปเรียบร้อย และก็คัดเรียบร้อยแล้ว
เหลือมาจำนวนนี้ เจ็ดสิบห้า คน ประกอบด้วยผู้สูงอายุต่างๆ หกสิบ คน
และมีตัวแทนจากองค์กร ต่างๆและส่วนราชการ รวมแล้วเจ็ดสิบห้าคน
ท่านประธานครับ ในขณะเดียวกันนั้นท่านรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนามครับ
เป็นผู้ลงนามคัดเลือก แต่คัดบุคคลที่ไม่ได้สมัคร
ไม่อยู่ในบัญชีชื่อ ในที่ สิทธิ์จะได้
ดังนั้นนะครับ ผมต้องกราบเรียนด้วยความเคารพว่า
เป็นลายเซ็นของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ได้เป็นคนพิจารณานำเสนอคอรมอ โดยหมายเลขที่สิบเอ็ด
เอ่ยชื่อก็ได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่
เดี๋ยวจะเสียหาย ซึ่งไม่ได้สมัคร
ท่านลำตีต้องตอบ เมื่อไม่สมัคร
แต่ท่านตีให้ลูกน้องเซ็นใบสมัครย้อนหลังเตรียมคุก
เพราะเอกสารเป็นเท็จแจ้งเป็นเท็จ
อันนี้ชัดเจนครับ เมื่อประกาศ เจ็ดสิบห้า คนแล้ว
ต่อมาส่งให้รัฐมนตรีเป็นคนอนุมัติ
โดยคัดเลือกเองให้เหลือตามจำนวนที่เสนอคอรมอ.
ท่านประธานครับ ทราบไหมว่าถ้าหากว่า
บุคคลอีกคนหนึ่งถ้าใบสมัคร
แสดงว่าองค์กรสามองค์กรที่ส่งไปนั้นไม่ครบองค์ประกอบ
ต้องอย่างน้อยสามองค์กร แน่นอนครับ
ว่ามีใครแต่มีอีกท่านหนึ่งนะครับไม่ได้สมัคร
เหมือนท่านประธานสอบเข้าธรรมศาสตร์
แต่ปรากฏว่าไม่สมัครเขาประกาศไปแล้ว
และจะส่งให้อนุมัติมันเป็นไปได้ไหม

ถ้าท่านนายกมาอยู่
ถ้าสอบเข้าเตรียมทหารสอบเข้าในร้อย
เมื่อคุณไม่สมัครแต่มีชื่อรอบสุดท้าย

ก็แสดงวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา
รายงานให้กับคณะคอรมอ
ประกอบไม่ครบแสดงว่าเป็นเท็จ

เซ็นตอบมาว่า เข้าครม.
ครั้งหนึ่งผมจำได้ว่า ได้เสนอชื่อเข้าครม.ผมในฐานะที่เป็นประธาน
คณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรแห่งประเทศไทย

เสร็จแล้วรัฐมนตรีไปดึงเอาออก
รัฐมนตรีคนเก่า ดึงออก
อ้างว่าผมมีคดีตรวจสอบแล้วไม่เคยมีคดีเลย
อันนั้นเป็นการหมิ่นประมาทผม อันนี้
และหาทางแก้ไขเพื่อจะไม่ให้กลุ่มเกษตรกรได้มีโอกาสเข้ามา
เพราะฉะนั้นวันนี้บอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ
ให้จำชื่อ คุณณัฐพล ทีปสุวรรณว่า
คนนี้ไม่จริงใจกับเกษตรกรจำชื่อไว้
นะครับ คุณดูถูกสถาบันได้ไง
เมื่อเขาส่งมา ตามกติกา แน่นอน
ท่านรัฐมนตรีอาจจะบอกว่าบุคคลที่ส่งมานั้น
เป็นงามกุลเดียวกับผม ถามว่านายก
ก็มีนามสกุลของท่านนายกไปเป็นสวทำไมเป็นไม่ได้
วันนี้มีท่านรัฐมนตรี
กระทรวงศึกษาภรรยาจะสมัครเป็นผู้ว่า
ถามเป็นได้ไหม มันเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคล
และถูกต้องด้วย ดังนั้นผมต้องกลับเรียนด้วยความ

เป็นเกษตรกรครับ หลังจากลาออกจากราชการครับ
ไปเป็นเกษตรกรมีเอกสารครับ
ถูกต้องไปสมัครและก็ทำงาน ด้านเกษตร
หนึ่ง จบวิสัญญีศิราชที่หนึ่งครับ
จบ ประสานมิตร จบ ปริญญาโทเกษตร
เพราะฉะนั้นคุณสมบัติครบอย่าอ้างว่านามสกุลเดียวกัน
ผมรู้แล้วว่าท่านเตรียมจะอ้างจะโต้ตอบจำไว้ท่านรัฐมนตรี
ถ้ามีเอกสารเท็จเข้ามาเตรียมติดคุก
เพราะเป็นลายเซ็นท่าน เราเข้ามาได้ยังไง
หมายเลขสิบเอ็ด อันนี้กลับเรียน ท่านประธาน นะครับ
เปิดเผยเลยถ้าบอกว่า คุณสมบัติเขาครบ
และสมัครมาตามเวลา ท่านช่วยกรุณามาเปิดเลย
จะได้ดูว่าใครควรแก้ไข
ถ้าเจ้าที่ ทำคนนั้นก็เตรียมติดคุก
คณะกรรมการชุดนี้จะเป็นโมคะ
ถ้าไปตามนิติกรรมสัญญาจะไม่มีความผูกพัน
ความเชื่อถือของสังคมจะรู้ว่าวันนี้บอร์ดชุดนี้

เพราะรัฐมนตรีเป็นคนเซ็นคัดเลือกเอง
นะครับผมกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ จริง
จริงแล้ว ผมรอต่ออภิปรายตั้งแต่ ก่อนเที่ยงตามคิว
ไม่ได้ไปไหนเลย เย็นก็ยังไม่ได้ทานข้าว
นั่งรอรัฐมนตรีก็ตอบวกวนไม่ตรงประเด็น
ดังนั้นผมก็กราบเรียนสั้นว่าถ้าจะพูดยาวไป
เดี๋ยวท่านจะได้ตอบและไม่ตอบตอบยืดยาว
ตอบข้อที่หนึ่ง บอกว่าไอ้ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์นั้นเนี่ย ที่บริษัทประกัน
เนี่ย เอาไปอยู่ในมือใคร สอบถามได้ครับผมแนะนำครับ
ไปที่บริษัทประกันว่าการจ่ายเงินนั้นเขาจ่ายไปให้ใคร
ง่ายที่สุด หรือให้ปปชสอบให้ก็ได้
ก็ก็ง่ายขึ้น ในประการที่หนึ่ง
ประการที่สอง ถามว่า ที่ดิน
ถามว่าใครเตรียมการวางแผนอย่างไร
นี่เตรียมวางแผนล่วงหน้า
ท่านไปดูสิครับว่า อ้างว่า
คุรุภาขาดทุนมันอยู่ที่สมองคนผู้บริหาร
มันอยู่ที่รัฐมนตรีเป็นคนวางแผน
ถ้าคุณเอาบุคลากรที่มีความสามารถผมเชื่อว่าไปไม่รอด
ในขณะเดียวกัน ประเด็นที่สาม เดี๋ยวท่านตอบก็ได้ว่า
วันนี้ท่านมีเจตนาอย่างไร

ก็ในเมื่อบริษัทเดียวกันช่องยี่สิบเจ็ด
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวการศึกษามีแต่ละคร
ถามว่าวันนี้ทำไมต้องแตกแยกเป็นสามครั้งละห้าสิบ
ทำไมไม่ประมูลทีเดียวเพราะช่องเดียวกัน
เซ็นสัญญาเรียบร้อยจ่ายตังค์เรียบร้อย
ท่านไปดูเอาเอง ถ้าท่านไม่สามารถตรวจสอบได้
ก็อย่าไปเป็นเลยรัฐมนตรีกลับไปนอนบ้าน

ท่านประธานครับ จริงๆแล้วผมมีประเด็นหลายประเด็น
ผมคิดว่าท่านประธานก็อยากให้สั้น
ไม่ต้องตอบยืดเยื้อ ไม่ต้องพรรณนา เรื่อง
วันนี้ผมอภิปรายไม่วางใจท่าน
ท่านก็ตอบ ตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้แล้วแต่ท่าน
ก็ฝากท่านสมาชิกฝ่ายรัฐบาลด้วย
เดี๋ยวถ้าหากว่าเอาเริ่มตี นะครับ
คนปัจจุบันรัฐมนตรีศึกษาเป็นปัจจุบันต่อไป ท่านรับผิดชอบ พี่น้องประชาชนนักศึกษาทั่วประเทศเลยกัน
ในขณะเดียวกันผมกลับเรียนนิดนึงว่า
วันนี้ผมเคยได้ปรารภกับท่านหลายหนหลายครั้งหลายคราวว่า
ด้านบุรกรของอาชีวะนั้นเนี่ย มีลูกจ้าง จบปริญญา โทปริญญาตรี
ทำงานเกือบสิบกว่าปี เงินเดือน แปดพันสามร้อย กว่าบาท
ถ้าจบไม่ปริญญาตรีก็ เจ็ดพัน กว่าบาท ชีวิตของครูอะ
นี่หรือเมื่อกี้คุยโม้ โอ้อวด ว่าจะปลดหนี้ให้ ครู
ปลดยังไงครับท่านประธาน เพียงจะตีปี๊บหาเสียง
ประชาชนเนี่ยเขาไม่เชื่อแล้ว
ท่านประธานครับ วันนี้ครูระส่ำระสายทุกแท่ง
เนี่ยถ้าผมเอามาแฉ
ท่านก็จะรู้ว่าวันนี้ผมงงๆหมดเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เอามาเป็นที่ปรึกษากองไว้เยอะแยะหมดไปทำอะไร
ขณะที่คุณครูก็เรียกครูจ้าง
มีตั้งหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าคน ชีวิตไม่มีเลย
รักษาพยาบาลก็ต้องออกเองนะครับ
ชีวิตจะมีไหมครอบครัวมีความหวังไหมไม่มีเลย
และอย่างนี้จะบริหารองค์กรนี้ได้ยังไง
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมใช้เวลากระชับมาก
ซึ่งผมมีเวลา สี่สิบห้า นาที แต่วันนี้จะใช้เวลาไม่ถึง
เพราะเสียงเริ่มหมดแล้วเพราะว่ารอรัฐมนตรี ท่านมัวแต่พรรณนา นะครับ
ยืดเยื้อยาวนานสับสนวุ่นวาย
ถ้ารู้ตัวเองว่าไม่มี วุฒิภาวะลาออกไปเลย
ไม่ควรจะอยู่ อันนี้กลับเรียนด้วยความเคารพจริงๆ
ถ้าวันนี้นายกรัฐมนตรียังจะเอาไว้เนี่ยแน่นอนครับ
การศึกษาจะระส่ำระสาย
เด็กยังขับไล่ คุณครูแต่งชุดดำทั่วประเทศ
ท่านทราบไหมครับ ผมว่าท่านไม่ทราบหรอก
เพราะตาท่านปิดแล้ว ดังนั้น ผมเปรียบเทียบง่ายๆว่า
จริงแล้วเนี่ย ผมไม่อยาก ให้การศึกษามันมัวหมอง
ผมกราบย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ท่านทราบไหมครับว่า
วันนี้ ท่านรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ
นักศึกษายี่สิบสามสถาบัน ในวงเล็บยี่สิบห้าไอ้มาตรายี่สิบห้า วงเล็บหก
ซึ่งคณะกรรมการการชีวะนั้นเนี่ย ผมได้เรียนท่าน
ได้บอกหลายหนว่ามันไม่ชอบ
เพราะบางสถาบันเอาคนใหม่เข้ามา
บางสถาบันก็เอาคนเก่า
บางสถาบันเอาทั้งคนเก่าคนใหม่

ในการอนุมัติปวสปวชและปริญญาตรี
และถามวันนี้เนี่ย เวลารับพระราชทานปริญญาบัตรเนี่ย

ท่านเข้าใจเปล่าว่า ชอบหรือไม่ชอบ
ผมเป็นนายกผมก็สับสนเหมือนกัน
เพราะไม่มีนโยบายที่ชัดเจน
ปีสามปีก็ยังเป็นอย่างนี้
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้กลับเรียนด้วยความเคารพว่า

นายกสภากับผอ เราได้ประชุมกันอยู่บ่อย

เพราะวันนี้อาชีวะไม่ได้มอบ
ตาม หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน

ท่านประธานครับทราบไหมครับว่า
นายกสภาค่าตอบแทนเนี่ย
เดือนหนึ่งประมาณ ตาม

ค่าตอบแทนเดือนหนึ่ง หมื่นสองพัน บาท

นั่นคือบกพร่องในหน้าที่

แม้แต่ท่านเอาชื่อกรรมการ
เข้าไปเสนอคอรมอนี้ก็หนึ่งห้าเจ็ดอยู่แล้ว
เตรียมตัว เตรียมใจ
ออกไปซะ จะได้จบ
ถ้ายังอยู่วันนี้เนี่ย

ถ้าท่านไม่แก้ไขถ้าปีนี้ไม่เลื่อน
ท่านก็รับผิดชอบโดยตรง ฐานะ รัฐมนตรีผู้รับสนอง
อันนี้จะหมิ่นสถาบันหรือไม่ผมไม่ทราบ
ต้องถามผู้รู้ ถ้าท่านวิษณุมาก็ถามวิษณุเลยว่า
หมายความว่าอย่างไร เท่ากับกราบบังคุณเท็จ
เพราะความไม่สมบูรณ์ความสับสน
โดยเฉพาะ นายกสภากรรมการสภาเขาก็ไม่รู้จะปฏิบัติยังไง
สองปีแล้วครับ ท่านก็ไม่ดำเนินการ
ปล่อยลอยชาย ธุระไม่ใช่
และจะบอกว่าท่านรักครูรักสถาบัน รักนักศึกษา
วันนี้ปล่อยให้ บางแผนกต้องปิด
เพราะผู้บริหาร
ไม่มีองค์ความรู้ ผมคิดว่าผมใช้เวลามาก
ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านประธาน
ฝากไปถึง ท่านนายกรัฐมนตรี
ช่วยพิจารณารัฐมนตรีว่ากระทรวงศึกษาออกจากกระทรวงไปซะ
ถ้าไม่ออกท่านนายกก็จะเดือดร้อนด้วย

ครับ ขอบคุณครับ ท่านรัฐมนตรีจะตอบหรือว่าจะให้สมาชิกอภิปรายนะครับมี สมาชิกเข้าชื่อมาสามท่านแล้วครับ
ถ้างั้นผมขออนุญาตนะครับ สมาชิกสามท่านต่อไปคือ

สักถาม หลายประเด็นนะครับ
ประเด็นแรกนะครับในเรื่องของ เงิน

ขออนุญาตชี้แจงนะครับการประกันเงินกู้โครงการชปค สามล้านบาทนะครับ

นั่นเป็นเงื่อนไขของธนาคารออมสินนะครับ
ไม่เป็นเงื่อนไขของกระทรวงสาธิการ
ผู้ให้กู้ที่กำหนดว่า กรณีสมาชิกชบคจะกู้เงินเนี่ย

ต้องมีการค้ำประกันอีกชนิดหนึ่งคือต้องมีค้ำประกัน เพิ่มเติมนะครับ
โดยธนาคารออมสินเป็นคนกำหนดบริษัทประกันสำหรับโครงการนี้
ส่วนใครจะได้อะไรจากไหน ในอดีตอะไรผมไม่ทราบครับ
ผมไม่ได้รับตรงนี้และผมมั่นใจว่าใน บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องตรงนี้ไม่มีใครได้รับตรงนี้ครับ
เรื่องที่สอง ที่ดินคุรุสภาขององค์องค์การค้านะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นที่ดินของสกสคนะครับ
ท่านก็ได้ให้ตัวเลขมาแล้วนะครับว่าใน พื้นที่ตรงนั้นลาดพร้าว ควรจะได้ทักสักเท่าไหร่นะครับ
ก็มีคณะกรรมการที่ พิจารณาความเหมาะสมอยู่นะครับ
แต่วันนี้ ไม่มีทางขายได้ ราคาที่ควรจะได้หรอกครับ ด้วยสถานการณ์ของโควิด
แต่ทางคณะกรรมการก็จะพยายาม ทำประโยชน์ให้มากที่สุด
เพื่อจะได้เอาเงินส่วนนี้เนี่ย มาชดเชยที่ต้องไปให้ ที่ไปให้สกสคซึ่งเป็นเงินของสวัสดิการ ของครูนะครับ
เรื่อง ประชาสัมพันธ์หนึ่งร้อยห้าสิบล้านแบ่งเป็นสามงวด ไม่มีครับ
ถ้าหากว่า มีการประชาสัมพันธ์จริงๆสำหรับอาชีวะ

เพราะเป็นเรื่องที่เราต้องปรับภาพลักษณ์ของอาชีวะ
เพื่อให้คนมา เรียนอาชีวะ มากขึ้น
ท่านพูดถึงเรื่องของการสัญหาคณะกรรมการการอาชีวศึกษา

กฎกระทรวงเดิมเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อยู่ในการสรรหาคณะกรรมการชุดที่สี่ครับ
ครั้งที่หนึ่งได้สามสิบสองคน
มี สำนักเลขาคณะรัฐมนตรีนะครับตรวจสอบประวัติไม่ผ่านสองท่าน
ซึ่งเมื่อสักครู่ท่านก็พูดเองว่าหนึ่งในสองนั่นคือท่านเอง
มีการเสนอเข้าคอรมออีกครั้งหนึ่งครับ

ทำไมถึงเสนอท่านที่มีอายุเกิน
เจ็ดสิบ แต่ทางอาชีวศึกษาก็ยืนยันกลับไปครับว่า
บุคคลที่อายุเกินเจ็ดสิบสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้

แต่หลังจากนั้นบุคคลท่านนี้ครับ ก็ ถอนตัวเองออกมา
ทำให้กระบวนการ สัญหาคณะกรรมการอาชีวะ
ศึกษาเลยว่าบอร์ดอาชีวะเนี่ย ล้มไปครับ
ถ้าหากไม่มีปัญหาสองเรื่องนี้จบไปแล้วครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มี การเปลี่ยนแก้ไขกฎกระทรวงครับ
ปรับองค์จำนวนกรรมการนะครับ

และ ให้มีการเสนอชื่อผู้แทนองค์กรเอกชน
เพิ่มจำนวนองค์กรที่มีสิทธิ์เสนอชื่อจากสามเป็นหกองค์กรครับ
ฉะนั้น ในการแก้กฎกระทรวงครั้งนี้
เท่าที่ผมทราบนะครับติดตามดูก็เป็นการแก้ไข
เพื่อให้ได้คณะกรรมการที่มาจากหลากหลายองค์กรอาชีพ
เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาอาชีวศึกษา
และผมคิดว่า องค์กรเอกชนก็เป็น หน่วยงานที่สำคัญ
ในการที่จะขับเคลื่อนอาชีวศึกษาครับ
ฉะนั้นเมื่อปีหกสองครับก็มีการสรรหาคณะกรรมการชุดใหม่

แต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาจำนวนเจ็ดคนนะครับ

คณะกรรมการสรรหาเลือกมาครับ
ผู้แทนองค์กรวิชาชีพสองคนผู้ทรงคุณวุฒิสามสอง

มีความไม่ถูกต้องในส่วนของตัวแทนของท้องถิ่นครับ

ท้องถิ่นไม่ได้มีการประชุมเพื่อเสนอชื่อขึ้นมา

ตอนที่มีการเสนอชื่อผู้แทนองค์กรเพิ่มเติมครับ
ในช่วง หน้าถัดไปนะครับช่วงสุดท้าย

มีการเสนอผู้แทนจากองค์กร เอกชนมาสามองค์กรจากหกครับ

รัฐมนตรีศึกษาเลือกสามคนครับ

ฉะนั้นผมก็ต้องทำทำตามกฎกระทรวงที่แก้ไขใหม่ครับ
เมื่อ มีนาสองห้า

ผมได้คำนึงถึงหลายๆเรื่องครับ

ผมดูรายชื่อของคณะกรรมการที่มีอยู่ครับ

มาจาก เสนอโดยสถาบันอาชีวะเกษตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ

อนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับมาจากภาคเกษตร
เสนอโดยสถาบันอาชีวะเกษตรภาคเหนือครับ

ตัวแทนจากองค์กรเอกชนที่ผมเลือกครับ
ตัวแทนจากสภาอุตสาหกรรม
ตัวแทนจากสภาหอการค้า
ตัวแทนจาก สภาท่องเที่ยวครับ

หลังจากที่พิจารณาว่ามีตัวแทนจากเกษตรแล้ว

ในภาคเอกชนอุตสาหกรรมหอการค้าและท่องเที่ยว

การผสมผสานที่เหมาะสมครับ
ทีนี้หน้า หน้านี้นะครับ

ได้ส่งกลับไปให้มีการทบทวนว่า
ต้องเสนอมาจากหกองค์กรครับ
ก็ต้องขออภัยเมื่อสักครู่ท่านก็พูดเองว่า

ความคุ้นเคยกับกระบวนการสรรหาบอร์ดอาชีวศึกษาสี่ครั้งเนี่ย

สีแดงนี่เป็น นามสกุลของท่านขออภัยครับ
แต่ผมเอาความจริงมาพูดในสภาครับ
ครั้งที่หนึ่ง ท่านเป็นประธานครับ
ท่านเสนอท่านเองครับ ผลการสรรหาท่านได้ได้ครับ
ครั้งที่สอง ท่านเสนอท่านเองอีกครับ

แต่วาระได้แค่สอง วาระเท่านั้น

ภรรยาท่านซึ่งผมมั่นใจว่า
เป็นไปตามความสามารถที่ท่านได้พูดถึงเมื่อสักครู่ครับ
แล้วท่านก็ได้รับการแต่งตั้งครับ

ผมได้กล่าวถึงไปแล้วว่าครับว่าทำไมถึง

อุตสาหกรรม หอการค้าแล้วก็ท่องเที่ยว
ส่วนการสรรหานายกสภาสถาบันครับ

ชุดใหม่ซึ่งครม.แต่งตั้งไปเมื่อ

หลังจากนั้นก็มีการเลือกจะมีการเลือก
สัญหา นายกสภาสถาบันครับ

เมื่อสักครู่ท่านแตะถึงเรื่องค่าตอบแทน

เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ

กรมบัญชีกลางไม่อนุญาตให้ ย้อนหลัง

กรมบัญชีกลางอนุมัติ ให้ได้รับค่าตอบแทน

ฉะนั้นสิ่งที่ท่านเรียกร้อง

ให้ทางเลขา ส่งเรื่องไปที่กรมบัญชีกลางว่า

แต่ที่ผ่านมาเคยตอบมาแล้วหนึ่งครั้งครับว่าไม่ได้
ส่วนประเด็นอาจจะมีเกี่ยวข้องกับท่านนิดนึงครับ
ในเรื่องของท่านไม่ได้รับค่าตอบแทน
เพราะท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะรับสองทาง
ทางเลขาก็อาจจะมีความกังวลใจ ในการจ่าย ซ้ำซ้อนครับ
แต่ไม่เป็นไรครับก็นำเรื่องถามให้อีกครับ
ว่าจะสามารถจ่ายได้หรือเปล่า

รถยนต์ของ

ฉะนั้นรถ ไม่ได้ใช้แน่นอนครับ
การกระจายอำนาจของการ จัดการการอาชีวศึกษาครับ

อันนี้ต้องบอกท่านเลยว่ายังไงก็ทำไม่ได้
การที่ครูไม่ครบหลักสูตรในสถาบันอาชีวศึกษาครับ
ต้องเรียนว่าข้าราชการครูในสังกัด สถานศึกษาทุกแห่งครับ
ที่อยู่ภายใต้กระทรวงศึกษาธิการ
ภายใต้พรบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
จะย้าย เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีวิธีการของกคศครับ
ฉะนั้นถ้าครูจะย้ายเนี่ยต้องเป็นไปตามคำร้องของครูครับ
ถ้าหากเขาจะย้าย แล้วหลักสูตรนั้นๆมีความจำเป็นที่ต้อง ปิดไป

แต่ผมยืนยันครับว่า ผมสนับสนุน
หลักสูตรสามท่อนนะครับ
ปวช ปวส และปริญญาตรี สายปฏิบัติการครับ

เราจะมีน้องๆที่มีปริญญาตรีที่มีความสามารถ
ทางด้านทักษะอาชีพ

ก็คิดว่าน่าจะตอบครบถ้วนในประเด็น ต่างๆของท่านนะครับ
รถประจำตำแหน่งต่อไปแล้วนะครับ

ท่านโกหก กลางสภา นะครับประเด็น เชิญครับเชิญ
ท่านบอกว่า ท่านแก้ไข
จริงอยู่การแก้ไข และมีผู้สมัคร

สภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรม และคณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรแห่งประเทศไทย
เพราะถือว่าในวิไล อาชีวะนั้นมี เกษตร สี่สิบเจ็ด วิไล
เขาจึงให้คณะกรรมการกลางซึ่งมาจากตัวแทนทั้งประเทศนะครับ
และก็หลักฐานท่านเลขาประกาศเมื่อวันที่สิบสองมีคนเท่านี้
มีอยู่แค่นี้ครับท่านประธานผมไม่ได้ขึ้นจอบอกเจ้าที่จะขึ้นจอแล้วว่า
มีอยู่ทั้งหมดเท่านี้ เลขาเป็นคนเซ็น สรุปคุณสมบัติ
และก็มีอยู่องค์กรเดียวครับ องค์กรปกครองท้องถิ่นไม่มี
อันนี้ท่านเปิดรับได้ หรือจะรับไม่รับผมไม่ทราบ
แต่ท่านก็ไม่ได้เปิดเพิ่มครับเอาไปประกาศเพิ่มสิ
ยกเว้นไปทำย้อนหลังผมเช็คเจ้าหน้าที่แล้ว
และการที่ประชุมนั้นมีเจ้าหน้าที่อยู่สองสามคนเดินออก
เพราะไม่กล้ามีมติตามรัฐมนตรี เดินออกเพราะว่ามันผิด
ท่านไปศึกษาดูทีไปถามลูกน้องท่าน อันนี้ผมไม่ได้ผลประโยชน์โดยตรง
จริงแล้วนั้นเนี่ย คณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรไทยเนี่ย
มาจากรากฐานของสายเกษตร มีแค่นี้จริงครับนี่ครับ
ท่านประธานเดี๋ยวผมให้ท่านประธานเลยก็ได้ครับว่าหลักฐานมี
ถ้าท่านแก้จากคนบุคคลนี้ก็ นอกไปถือว่าผิดเอามาใส่ที่หลัง
ชัดเจนไหมครับผมเรียนให้ทราบครับ
ครั้งที่หนึ่งคณะกรรมการเข้ามาครั้งที่สองเข้ามา
ครั้งที่สามนี่ครับ ท่านรัฐมนตรีเนี่ยเพราะเราตรงไปตรงมา
ก็ส่งมา ครบตามกติกาครับ แต่อีกท่านหนึ่งเนี่ย
ได้เป็นเขาให้กรรมการระดับประเทศ
แต่ปรากฏกรรมการระดับประเทศนั้นเนี่ย อีกท่านหนึ่งไม่ได้เป็น
และเขาไม่คิดอยากจะได้ผมผมก็ไม่ได้ว่าผมไม่อยากเป็นหรอก
แต่ก็หาทางออกโดยไปแก้ใหม่แก้ก็แก้ไปผมไม่ได้ว่า
ไปออกกฎกระทรวงใหม่ มันมีที่ไหนครับมีอยู่ห้าองค์กร
และเอาแค่สามและให้ส่งมาสอง องค์กรอีกสององค์กรเขาจึงไม่ส่ง
เขารู้ว่ามันตลก มันผิดหลัก ธรรมาภิบาล
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยท่านไปดูเอกสารให้ดีนะ นะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ยืนยันไม่ได้การอยากเป็นนะครับ
และผมกราบเรียนด้วยความเคารพนิดหนึ่งว่า วันนี้
นายกสภาทั้งยี่สิบสามสถาบัน ในการประชุมก็บอก
ท่านทราบไหมครับว่าบางสถาบันแอบให้เขา
แต่อีกประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ให้ ท่านประธานฮะ
หลักฐานมี นะครับ และในขณะเดียวกันตอนนี้เนี่ย เวลาไม่ขึ้นฮะ
ท่านรู้ไหมครับท่านเป็นผู้แทนเนี่ย ตำแหน่ง ของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย เจ้าที่ดูเวลา
เขาเรียกเงินประจำตำแหน่งครับท่านประธาน
ไม่ได้เงินเดือนไปดูสิ อ่านหนังสือออกตีความแตกเปล่า
เขาคิดเงินประจำตำแหน่งแต่ผมไม่ต้องสนใจหรอกครับ
เพราะผมไม่ได้อยากได้อยากดีหรอก แม้แต่ของเก่าก็ไม่ได้สนใจ
แต่เพื่อนนายกด้วยกันก็พูดแม้แต่ผอ.ทบันก็ไม่จ่ายเขา
ท่านไปตรวจดูสิ ท่านบกพร่อง
ถ้าขนาดนี้บกพร่องผู้บริหารบกพร่อง
และถามผู้บริหารบกพร่องถามแล้วคุณจะไปให้พวกครูหรือนักศึกษามันดีได้ยังไง
ท่านประธานครับ อันนี้ผมพูดแบบกันเองนะครับ
ผมคิดว่าท่านเหยียบข้างถู
ถ้ารู้บริหารไม่ได้ก็ออกไปซะ และเดี๋ยวจะตามมา
ถามวันนี้เนี่ยผมย้ำอีกนิดนึง
ที่คุณไม่ทำแบบสมบูรณ์ละเอียดผมไม่ต้องพูด
กราบบังคมเท็จ เสียหายทั้งสภาไหมเสียหายทั้งครม.ไหม
ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวจะชี้ให้
ผมกราบเรียนด้วยความตรงไปตรงมาด้วยความหวังดี
เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อหวังดีหลายรอบแล้ว ก็ไม่ควรจะไว้วางใจ
ผมว่าไปไม่รอด ต้องกลับเรียนด้วยความเคารพจริงๆ
คุณเอาข้างถูจะเอาพวก ผมไม่ได้พูดเพิ่มเติมอีกเยอะแยะเลย
ไปดูได้ผู้อำนวยการแต่ผู้อำนวยการ
เอกสารนี้ก็มีการฟ้องร้องกันเนี่ย
สอบผู้อำนวยการนะครับคดีเนี่ยอยู่บนศาลนะครับ
ละเอียดผมไม่ต้องพูดเพราะคดีอยู่ศาลแล้ว มีการทุจริต
ในขณะเดียวกันผมมีเอกสารครับ ส่งมาปึ้งเลย
เตรียมการทุจริต ผมว่าไม่แพ้หน่วยงานอื่นครับ
ล้านนะครับ ให้ผมพูดไหมครับ
ผู้อำนวยการบางคนต้องเสียตังค์ ครูเนี่ยยังเสียตังค์
ในขณะเดียวกันเนี่ย ผู้อำนวยการบางคนเนี่ยที่มาเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย
เอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศเอาเงินวิไล
หักกลบรูปหนี้ให้ปิดบัญชีให้หน่อย ย้ายไปที่ดีๆ
อันนี้ผมอยากกลับเรียนท่านรัฐมนตรีครับ
ว่ามีเยอะแยะถ้าท่านไม่ล้วงลึกเคยบอกหลายหนแล้ว
แต่ท่านก็ไม่ปฏิบัติเหมือนเฉย โดยเฉพาะยิ่งเนี่ย
วันนี้ตัดไปเลยนะครับ องค์กรเกษตรกรตัดไปได้เลย
อย่ามาคาไว้ใน กฎกระทรวง ผมที่บอกเกษตรกรทั้งประเทศว่า
คนชื่ออย่างนี้รังเกียจองค์กรเกษตรกร
ชัดเจนไหมครับท่านประธานที่เคารพครับ

ครับ ท่าน ท่านนายกรัฐมนตรีเชิญครับ
กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพสมาชิก
ทุกท่านนะครับ ก็จากการฟังการชี้แจง
คำอภิปรายของทั้งสองฝ่ายมาแล้ว
ผมในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ

ก็มีการกล่าวพาดพิงมาถึงผมหลายครั้ง นะครับ
ดูถูกบ้างอะไรบ้างผมก็รับได้นะครับ
แต่ทุกอย่างนั้นต้องไปพิสูจน์อยู่ในกระบวนการ

กระทรวงนะครับผมก็เห็นประกาศมาทุกกระทรวง
ว่าทุกคนยอมรับในกระบวนการตรวจสอบ
ไม่ว่าจะตรวจสอบอะไรก็ตามนะครับ
เพราะว่าผมคิดว่าในส่วนตัวผมเอง
นะครับในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีผมก็ได้กำกับดูแลติดตาม

เรื่องการทำความทำผิดกฎหมายกฎระเบียบ
ผมก็กำกับดูแลของผมไปแล้ว
แต่ในส่วนการบริหารงานของกระทรวง
ในส่วนของลำตีก็จำเป็นต้องไปทำตามนั้นด้วย
เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจะถูกจะผิด
ก็ผมว่าก็ต้องไปพูดกันในอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ
แต่ก็ขอบคุณในข้อมูลที่มา
แต่ผมไม่สบายใจตรงที่ว่า
เวลาผมสังเกตเวลาฝ่ายรัฐบาลจะชี้แจงอะไร
จะมีการขัดจังหวะอยู่บ่อยครั้ง
จนมากเกินไปจนสาระไม่ได้
การสอบการถามในสภามันควรจะถาม

แต่การจะตอบเนี่ยมันต้องตอบด้วยหลักการและเหตุผลไปด้วยนะครับ
ไม่ใช่ตอบกันเป็นคำคำคำนี้มันคงไม่ใช่

ท่านบอกผมตอบไม่ตรงมันก็ไม่ใช่อีก

สิ่งสำคัญที่ผมจะกลับเรียนตอนนี้ก็คือว่า
วันนี้เรายอมรับกันหรือไม่ว่า

ถ้ารับฟังจากผู้ปกครองจากครูจากเด็กนะครับ
ก็มีปัญหามันจึงต้องมีการปฏิรูปการศึกษา
เพื่อท่านจะมาดูซิว่าสิ่งที่ท่านพูดสิ่งที่ท่านกังวลนั้น

ประกอบคนอยู่หลายช่วงวัยเหมือนกัน จากหลายแหล่งการศึกษาเหมือนกัน ผมยอมรับว่าผมอยู่ในระบบเก่ามา แต่ผมก็เรียนรู้ระบบใหม่ว่าเราจะทำยังไงกัน มันช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะครับ
เพราะฉะนั้นแน่นอนมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไข
แต่ทั้งนี้ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายตามระเบียบนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ผมไม่อยากให้การแก้ปัญหาของศึกษา
ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยนะครับหรือทุกกระทรวงนี่แหละ
กลับไปที่เดิม ก็เพียงแค่เปลี่ยนรัฐมนตรี
เป็นคนละสองเดือนสามเดือนหกเดือน ทุกอย่างแก้ไม่ได้หรอกครับ
และการแก้ของทุกปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เชิงโครงสร้าง
เพราะฉะนั้นมันต้องแก้ทั้งวงจรทั้งระบบ
แต่มันจะแก้ผิดแก้ถูกมันผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมาย
ว่ากันมานะครับผมปกป้องไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ท่านต้องเข้าใจว่าการจะแก้อะไรก็ตาม
มันต้องแก้ ด้วยตัวเราเองก่อน
ถ้าเรามองปัญหาเรามองเป้าหมายเราต้องการอะไร
ปัญหามันอยู่ที่ไหน ต้นทางกลางทางเป็นยังไง
เราจะต้องเอาตัวออกจากตรงโน้น
เหมือนผมเนี่ยผมก็เอาตัวผมออกจากปัญหาเหล่านั้น
แล้วมามองข้างนอกเข้าไปว่าผมจะแก้ปัญหายังไง
แล้วถ้าหากว่าเมื่อเมื่อได้กระบวนการแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เราที่ก็ตัวเราเข้าไปเราอยู่ตรงไหนตรงนั้น
แล้วเราจะแก้ปัญหาที่มันเป็นอุปสรรค
คนได้ประโยชน์คุณเสียประโยชน์
อะไรต่างก็ตามจะดูแลอย่างไร
อย่างนั้นถึงจะเรียกว่าการปฏิรูปการศึกษานะครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลายเรื่องเนี่ยนะ
ผมก็คงตอบแทนท่านรับศึกษาไม่ได้หรอกครับ
ในฐานะผมกำกับดูแลผมก็จะดูในเรื่องของการกำกับดูแลการติดตาม
ในเรื่องของการคัดเลือกคนคัดสรรคน
ถ้ากฎหมายมันทำได้ก็ว่าไปถ้าไม่ได้ผิดก็ท่านก็ยอมรับอยู่แล้ว
แต่ข้อสังเกตก็คือว่า ผมไม่สบายใจอยู่อย่างคือ
ผมเข้ามาครั้งนี้นะ เป็นรัฐบาลประชาธิปไตยมา สองปีใช่ไหม
ครั้งแรกผมรู้สึกว่าสถานการณ์ในสภาดีกว่านี้
แต่ครั้งนี้ผมไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับ
ผมให้เกียรติทุกท่านเสมอมา แต่ครั้งนี้การกล่าวคำอาฆาตมาตร้าย
ดูถูกเหยียดหยาม มากขึ้นมากขึ้น
แต่ผมก็ยังอดทนนะครับเพราะผมเป็นนายกรรมตรี
ยังไงก็ต้องทนได้อยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
เมื่อสักครู่ผมเป็นห่วงอยู่คำหนึ่ง เรื่องของการใช้คำว่านักเรียนนักเรียนเลว
หรือครูชุดดำ ผมว่านี่มันเป็นการ เราไม่เคยมองเด็กอย่างนั้นนะ
เราไม่เคยยุแยงให้เด็กเป็นอย่างนั้น เราจะเรียกเขาเป็นนักเรียนเลวได้ยังไง
เขาเป็นนักเรียนนะครับเขาเป็นอนาคตของชาตินะครับ
นะ เพราะฉะนั้นก็มีอยู่หลายคนในนี้นะครับ ผมก็ไม่ว่าใครเพราะฉะนั้นอย่ามาประท้วงผม
ก็รู้ดีอยู่นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้สมัยพวกเราเนี่ย
สมัยอายุเท่าผมไม่มีหรอกครับเรื่องแบบนี้
เรื่องที่มันร้ายแรงแบบนี้ไม่เคยมี
ทำไมจะต้องให้เขาไปไปมีปัญหากับกฎหมาย
ผมไม่เข้าใจอะ ผมไม่เข้าใจ แล้วมีคนไปแอบอยู่เครื่องหลังเนี่ย
คุณไม่สงสารเด็กบ้างเหรอ เมื่อถึงเวลาเขาก็มีเวลาของเขา
คง ผมสังเกตความเคลื่อนไหวต่าง
การพูดจาต่างเนี่ยมันสอดคล้องสถานการณ์ภายนอกทั้งสิ้น
คืออันตรายนะครับ ผมถามว่าถ้ามันบานปลายไปทั้งหมดแล้ว
ใครจะเอาอยู่ ใครจะเอาอยู่
ใครเป็นนายกใครจะเป็นรัฐบาลใครจะเอาอยู่

ท่านยังอาจจะคิดว่าผมไม่ได้ตอบนะครับ
ในเรื่องของเงินที่ จ่ายให้โรงพิมพ์นะครับ
โรงพิมพ์เป็นเจ้าหนี้ ฟ้องบังคับคดีจำเลยที่หนึ่ง

เพราะว่าองค์การค้าเนี่ยไม่ใช่นิติบุคคล
ฉะนั้น ไม่สามารถ ฟ้อง องค์การค้าได้นะครับ
เมื่อองค์การค้ายืมเงินและสกสคอนุมัติ
วัตถุประสงค์ให้องค์การค้ายืมเงิน
สกสคในฐานะ บุคคลนะครับ
นิติบุคคลและเป็นจำเลยที่แพ้คดีในชั้นศาลฎีกานะครับ
สกสคจึงเป็นผู้จ่ายเช็คชำระหนี้ให้แก่โรงพิมพ์

เงินเป็นเงินกู้ยืมช่วงแรก

อีกส่วนเป็นต้นทุนในการพิมพ์
สำหรับหนังสือของปีการศึกษาต่อไปนะครับ
การทำสัญญาระหว่างองค์การค้าสกสคกับ องค์การค้า

มีลักษณะคล้ายลูกหนี้กู้เงินธนาคารนะครับ
ธนาคารจะจ่ายเงินตรงให้กับเจ้าหนี้ ฉะนั้นน่าจะเป็นคำตอบนะครับที่ท่าน
จ่ายออกจากบัญชีของตัวเองครับ

ครับ มีสมาชิกมีราย